จะออกมาในรูปไหนนะครับ แต่ ตั้งแต่มุ้ยเจ็บ ยันถึงวันนี้มุ้ยยังไม่เคยซ้อมร่วมกับทีมเลย ยังไม่ยังอยู่กับทีมแพทย์ตลอด ก็ก็ต้องรอดูว่าอาจจะหายก็ได้นะครับ แต่มีความรู้สึกว่า ก็งงเหมือนกัน ก็งงเหมือนกันครับก็ก็ก็ต้องรอดูว่าเอ่ออัปเดตอาการล่าสุดเป็นยังไง แต่ย้ำตรงนี้ว่ามุ้ยยังไม่เคยซ้อมกับทีมเลย
ส่วนมาโนโพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็ยืนยันว่าธีรศิลป์แดงดาสำคัญกับทีม
แม้ว่าจะบาดเจ็บก็ตามนะครับซึ่งต้องเช็คกันวันต่อวัน
หากมุ้ยหายไม่ทันเกมกับจีนก็คาดว่าจะพร้อมในการโดนกับสิงคโปร์
จึงยังเรียกติดทีมชาติไทยมาครับ ก็ย้ำโปรแกรมของทีมชาติไทยสองนัดนะครับ
บอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียกลุ่ม ซี ครับ
ไทยเจอจีนเล่นในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถาน สิบหก พฤศจิกายนวันพฤหัสนะครับ
เวลาแข่งขันหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็บุกไปเยือนสิงคโปร์ครับ
อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลาแข่งขันหนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ